คุณผู้ชม ดูเรื่องของการประกวดกันบ้างดีกว่าก่อนที่จะขึ้นเวทีประกวดกันเองมันก็ต้องซักซ้อมนะ
เตรียมตัว แล้วก็ต้องค้นหาความสามารถพิเศษของตัวเอง
ไปดูกันหน่อยว่าลีลาแบบนี้พอได้พอได้พอได้มา
เขาเหมือนมีอาการชักกระตุกนิดนึงนะ

ผมว่าไอ้แบบนี้น่าจะเป็นท่าเดินของหนูคลองเตยหรือเปล่าฮะ

ผมว่าไปอยู่กับคณะตลกดีกว่าครับ

ผู้หญิงเวลาเขาจะไปประกวดเนี่ยนะก็ต้องซักซ้อม
แล้วดูการยกสะโพก

ใส่รองเท้าส้นสูง
เขย่งเพื่อยกสะโพกให้มันอกผายไหล่ผึ่ง

เหมือน ระแวงอะไรบางอย่าง แล้วแถว

นะเตะขาขาดเลยนะ ใจเย็นนะ